วันนี้มีอีกหนึ่งคนที่จะทำให้ขายดีเป็นน้องๆตัวจิ๋วครับแน่
บอกเลยว่าลีลาจะน่ารักขนาดไหนเชิญรับชมได้เลยครับ
เร่เข้ามาจ๊ะเร่เข้ามา
ที่นี่มีแต่ของดีๆมาขายอีกทั้งลดแลกแจกแถมให้ด้วยนะจ๊ะ
ถ้าได้ยินประโยคนี้ก็ต้องนึกถึงการขายวันนี้
เราจะพาไปดูการขายของเหล่าพ่อค้าแม่ค้าตัวจิ๋ว
จะน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่แม่ค้าตัวจิ๋วคนนี้ที่ลูกค้ามาซื้อของก็พร้อมบวกเข้าให้เลย
จ้าแม่ค้าอะไรทำไมดุขนาด
คาสินค้าแล้วไม่เอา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
ทำท่าดุดันในการขายของ เพื่อถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ไปโพสต์ลงใน ติ๊กต็อก เล่นเฉยๆ แต่หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปก็ดังเป็นพลุแตกเลยล่ะครับ แถมมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายหลายข้อความกันเลยทีเดียว มาต่อกันที่แม่ค้าชาวม้งตัวน้อยที่มีการขายสุด hard sell

หนูหน่อยนะ อันนี้สี่ เออเท่าไหร่นะ
สี่กรัม ไม่อะหนูลดให้
ลดให้ขนาดนี้ต้องซื้อแล้วล่ะจ้า
ไม่รู้ราคาแต่ว่าจะลดให้
แล้วพอหันไปถามราคากับคุณแม่
แล้วรู้ว่าขายหกสิบบาท
ใจดีลดให้ลูกค้าตั้งสิบบาท
ขายเก่งจริงแม่หนูน้อยคนนี้
ซึ่งน้องเขามีชื่อว่าเด็กหญิงปรานปริยา
สกุลหลีลัดหรือน้องไอซ์
เป็นแม่ค้าชาวมงค์ตัวน้อย

น้องน่ารักพูดเก่ง

หากคุณผู้ชมได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ภูทับเบิก
สามารถแวะเข้าไปอุดหนุนสิ่งของ

คราวนี้ไปดูการไลฟ์สดขายพระเครื่อง

ที่ทำเอาพระต้องสะดุ้ง
จะไปตื่นเช้าไปโรงเรียนนะพี่อันนี้จะเป็นพระหัวงู
หัวงูหัวงูนะพี่

อยู่บนหัวด้วยนะพี่ งาน
นี้พระสะดุ้งแล้วล่ะลูกเอ๋ย
เขาเรียกพระนาคปรกแต่หนูเรียกพระหัวงู
ส่วนคนดูหัวก็จะปวดแทน
ด้วยความที่เป็นเด็กน้องเขาก็คงไม่รู้จริงแหละครับ

พอเห็นงูอยู่บนเสียนก็เลยบอกว่าพระหัวงู
โดยหนุ่มน้อยคนนี้มีชื่อว่าน้องโตโน่
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมาซึ่งอาศัยอยู่กับคุณป้าคุณลุง
โดยเขาเล่าให้ฟังว่าปกติลุงจะไลฟ์สดขายพระทุกวัน
ส่วนน้องโตโน่ก็จะมานั่งดูเพราะชอบการไลฟ์สด
พอลุงไลฟ์เสร็จน้องโตโน่ก็จะมาขอไลฟ์ต่อ
เพราะน้องบอกว่าอยากจะช่วยขายของจะได้เอาเงินไปซื้อขนม
โหแต่ละคนเป็นไงฮะลีลาการ

นี่ของผมกรอบไม่หยุดฟันหลุดแน่นอน เฮ้ยคุณได้ไอเดียแล้วนี่
คำแรกไม่เป็นไรคำต่อไปติดคอนะคุณ

เอาจริงนะโซโลแกนเขาน่าจะคนกินตายคนคายรอด
โอ้ยอย่างนี้เรียกตำรวจมาจับเลย เขาน่า